สำหรับแรปเปอร์ตัวพ่อของเมืองไทย

ความหมายดีที่ได้รับแรงบันดาลใจ
มาจากครอบครัวของเขาเองนะคะกับเพลง

มีลูกวัยแบบนี้นะเชื่อว่าหลงลูกทุกคน

ถูกต้องอยู่ที่ไหนก็อยากกลับบ้านนะ
ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นนะคะ

ตัวเขาเองนั่งเครื่องบินกลับจากต่างประเทศ

แปรปรวนอย่างหนักเกือบชั่วโมงหนึ่งเลยนะคะ

ก็คือลูกสาวแล้วก็ลูกชายฝาแฝดของตัวเขาเอง
ได้ตั้งคำสัญญากับตัวเองว่า
ต่อให้ตัวเขาจะเดินทางไปใกล้

ก็จะต้องกลับมาอยู่กับครอบครัวให้ได้

มาร่วมฟิเจอร์ริ่งนั่นเองค่ะ

แต่ผมก็อยากจะมีแบบว่าคอนเซ็ปต์นอกจากแบบว่า

ไม่ได้แบบว่าที่แบบว่าเจอบนเครื่องบินนะครับแต่ว่า

คือจุดเป้าหมายของผมทุกวันที่ออกจากบ้าน
ก็คือต้องกลับมาบ้านให้ได้

นึกถึงตลอดเวลาก็คือหน้าลูกอะครับ

เขาเข้าไปในห้องอัดแล้วเขาก็ร้องตามได้

มา เป็นยังไงบ้างน้องดูร้องยาก
หรือว่าเขาจำได้อยู่แล้ว คือ

คือตอนนั้นเขาฟังเพลงได้ประมาณครั้งสองครั้งนะครับ

แล้วก็นานาก็ช่วยโค้ชนะครับ

ก็ร้องได้ดีผมว่าจังหวะของบลุ๊คลินดีกว่าผมด้วย

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงความหมายดีนะคะ
ที่เขาบอกว่าอยากจะถ่ายทอดให้กับคนรักหรือว่าครอบครัว

บลุ๊กลินเนี่ยเป็นสไตล์สายฮิปพอปมาเต็มนะ
เพราะว่าเขาชอบแต่งเพลงถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามในโซเชียลของบ้านนี้เนี่ย